มีการจับบ่อนการพนันไฮโลได้
ที่แถวลาดกระบังแล้วก็เด้งห้าเสือไปเรียบร้อยแล้ว

ก็ได้นักพนันกว่า สี่สิบ คนนะครับแล้วก็ของกลาง
มีทั้งอุปกรณ์การเล่นพนันแล้วก็เงินหมุนเวียนอีกหลายแสนบาทครับ
เหตุการณ์การจับกลุ่มนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
กำลังทหารชุดเฉพาะกิจกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกว่า สิบห้า นาย
เทียมร่วมมิตรเขตห้วยขวางกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุมีทางเข้าออกเพียงทางเดียว

พบนักพนันจำนวน สามสิบแปด คนเป็นชาย ยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็เป็นหญิง สิบเจ็ด คน
กำลังเล่นพนันไฮโลกันอยู่พอดิบพอดีนะครับ
ก็สามารถยึดของกลางเป็นเงินสดจำนวนกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท

แล้วก็นี่ฮะยังพบอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอก
รวมถึงวิทยุสื่อสารอีกจำนวน ห้า เครื่องครับ
นายทหารหัวหน้าชุดจับกลุ่มบอกว่าได้รับแจ้งจากประชาชน
ว่ามีการเปิดลักลอบเล่นการพนันภายในสถานบันเทิงแห่งนี้
โดยพบว่าเปิดลักลอบเล่นการพนันมาระยะหนึ่งแล้ว
โดยทำเป็นสถานบันเทิงปิดบังอำพรางเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีนายกิติแซ่ล้ออายุห้าสิบปีรับเป็นผู้ดูแล
มีชาวกัมพูชาอีกสี่คนรับเป็นเจ้ามือ
จากนั้นได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็นำนักพนันทั้งหมด
ส่งตำรวจนครบาลห้วยขวางเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
ส่วนกรณีที่ทหารจับบ่อนพนันไฮโล
ในพื้นที่ตำรวจนครบาลลาดกระบังแล้วก็จับนักพนันได้เก้าสิบหกคน
โดยสารพิจารณาลงโทษปรับนักพนัน
แล้วก็จำคุกเจ้าของสถานที่เป็นเวลาสองเดือนไปแล้วครับ
ส่วนรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
ก็ได้มีคำสั่งย้ายห้าเสือโรงพักลาดกระบัง
ก็ได้แก่ภูมิกับการสถานีนะครับ
รองภูมิกับการป้องกันและปราบปราม
รองภูมิกับสืบสวนสอบสวนสารวัตรสืบสวน

ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ

กว่าจะมีคำสั่งที่เปลี่ยนแปลงครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะฮะเรื่องของที่ย่านเหม่งจ่ายนี่อีก
ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของทางด้านของสนห้วยขวาง
ที่ทหารนำนักพนันไปส่งตัวให้จะโดนอะไรหรือเปล่า